เอาล่ะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ
ซึ่งเป็นการโคจรมาเจอกันนะคะระหว่าง
จะน่าสนใจขนาดไหนพาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนเลย

ยุสามสิบแล้วด้วย จริงเหรอ?

ถือว่าเป็นคู่เน็ตไอดอลสาวชื่อดังของยุคเก้าศูนย์เลยก็ว่าได้
สำหรับเบเบทันชนกแล้วก็บอลลูนพินสุดานะคะ
ล่าสุดกลับมาร่วมงานกันเป็นครั้งแรก

เคยเล่นสมัยก่อนฮิตจะตาย
แต่ไม่ฮิตเท่าเพิร์ตฉันเคยเล่นเฮิร์ตเพิร์ตมาก่อน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานเพลงรักชิ้นแรกของพวกเขานะคะ
โดยจะเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปในยุคที่สมาร์ทโฟนยังไม่เข้ามามีบทบาท

ที่จะทำให้ผู้ชมรู้สึกย้อนกลับไปในช่วงกระโปรงบานขาสั้น
ให้เป็นของขวัญต้อนรับวันวาเลนไทย
สำหรับใครที่ไม่กล้าจะบอกความรู้สึกออกไปตรงๆจ้า นานมากแล้วเนาะเราไม่ค่อยได้เจอกัน ค่ะ จริงๆแล้ว ใช่ ประมาณ นั้น ใช่ส่วน มากคือจะเหมือนแบบไปเจอที่ cast งานหรือไม่ ก็แบบว่า ถ่ายนิตยสารแต่ยังไม่เคยได้ร่วมงานกันสักทีนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะพี่บอลลู เป็นเน็ตไอดอลไหมก็อาจจะเป็นคนที่พูดถึงแล้วสมัยนั้นก็อาจจะมี ใช่ครั้งแรกค่ะ
สมัยนั้นมันกว่าที่จะทำความรู้จักกัน
จะต้องใช้เวลาที่แบบยาวนานมากไม่เหมือนสมัยนี้
ที่แบบสามารถที่จะไปขอไลน์แล้วก็จะคุยกันได้เลย

ก็หวังว่าน่าจะแบบอยากให้ทุกคนได้ลองฟัง
ลองเปิดใจฟังดูแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะชอบ
ถ้าใครยังไม่มีเพลงรักในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
ก็อยากก็จะฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ
กุมภาหาคนมากุมมือครับผม จริงๆนะคะคุณผู้ชมในยุคที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยการสื่อสารค่อนข้างที่จะลำบากอย่าง เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยกว่าจะตอบกว่าจะคุยกว่าจะรู้จักกันได้มันนานเหมือนกันนะแต่ก็น้อยกว่าจดหมาย จริงๆ เอ็ม วี นี้มีอีกหนึ่งคนนะคุณดาจิมด้วย
กันดูช็อตที่อยู่มาบุญครองนะคะ ก็ลองฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเพลงนี้เป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมีความรักนะคะ ต้องดูกัน